สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
อยู่กับพลอยและเชอรี่นะคะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอน้องปันเรียนจบปุ๊บนะคะก็ได้เลิกเปิดตัวปั๊บเลย
สำหรับหนุ่มคนรู้ใจเบอร์ใหม่ล่าสุดนะคะคือในงานวันรับปริญญาเนี่ย
จากจะมีครอบครัวเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีแล้ว
ก็ยังมีหวานใจหนุ่มไบร์ทอนันต์มาร่วมแสดงความยินดีอีกด้วยค่ะ
นี้คบกันมานานหรือยัง นานแล้วค่ะสองปีกว่าๆแล้ว
อายุ อ๋อใช่ ก็ตอนแรกหนูก็บอกพวกพี่หนูก็พูดเหมือนกันว่า
ยังสงสัยกับตัวเองเลยว่าจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ
ขึ้นอยู่กับว่าคนสองคนมันจูนกันได้หรือไม่ได้อย่างนี้มากกว่า สิบสี่